เอาล่ะไปดูเรื่องที่ผมชวนคุยไว้ตอนต้นรายการครับ
เด็กชาวเขาเผ่าอาคา

ไปลำบากอย่างที่ผมบอกหรือเปล่าฮะ

ห่วงน้องนั่งอยู่กระบะหลัง
มันจะล่วงตกลงมาหรือเปล่า

เด็กกลุ่มนี้อยู่โรงเรียนห้วยย่าไซ
อำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายครับ
เนื่องจากเด็กอยู่ในชุมชนที่ห่างไกล
นะครับอย่างหมู่บ้านหล่อโย
นู่นอยู่กลางหุบเขานู่นนู่นนู่นนู่น

ก็ไปเรียนลำบากลำบากมาก
เด็กกลุ่มนี้มีทั้งหมดสิบเจ็ดคนซึ่งฤดูฝนของทุกปี
การไปโรงเรียนยากลำบากซะละเกิน
มันเป็นดินลูกรังน่ะบางช่วงฝนตกหนักเข้ามันเป็นเลน
แล้วเห็นไหมครับว่าต้องปีนขึ้นไปปีนขึ้นไป
คือมันสูงมันชันนะครับ
เด็กทั้งหมดเนี่ยถ้าวันไหนติดลมปั๊บต้องเดินไปเรียนนะ

ก็ลองเดินขึ้นเดินลงเดินลงเดินขึ้นเขาสิครับ
เหนื่อยนะ เหนื่อยครับนะฮะ
โอ้หากวันไหนฝนไม่ตกก็ตามแต่ทางมันยังเปียกชุ่มอยู่นะ
นะครับถ้าพี่คนนี้พี่สมเกียจออกไปส่งเด็ก
จะมีผู้ปกครองขี่มอเตอร์ไซค์มาประกบ
เอามาทำไมก็ส่งขึ้นโรงเรียนแล้วเผื่อรถติดลมครับ
นี่ฮะถ้ารถติดลมก็ต้องช่วยลงมาเข็นกันแบบนี้แหละครับ
โอ้โหเขาวิงวอนหน่วยงานรัฐนะฮะให้ไปช่วยปรับปรุงเส้นทาง
คืออย่างนี้คุณผู้ชมฮะเวลาที่เราอ่านข่าวแบบนี้
คุณผู้ชมสงสัยก็ทำไมไปทำทางให้ดีนะครับ
คือพื้นที่แบบนี้บางทีอยู่ในพื้นที่ป่าไม้
พื้นที่ที่อุทยานมันติดอะไรหลายอย่างครับคุณผู้ชมฮะ
มันไม่ใช่ว่าอยู่ดีจะไปทำได้เลย
จะไปเอาการก่อสร้างเอาถนนลงไปทำมัน
มันติดข้อกฎหมายหลายอย่างแต่ยังไงก็ทำให้มันพอวิ่งได้นะก๊อฟเนอะ
ทำให้มันพอแห้งหรือว่ามันพอแบบ
ไม่เป็นหลุมเป็นบ่อเนอะ เอาหินกรวดไปลงซะหน่อยไหม
แบบนี้ผมว่าลองคุยป่าไม้ลองคุยอุทยานผมว่าเขาให้ทำน่ะ
แต่ไปทำถาวรอันนี้ติดกฎหมายหลายอย่าง
อันนี้ชี้แจงให้คุณผู้ชมได้ได้รับทราบด้วยครับ